ใครที่เดินทางขึ้นรถประจำทางขึ้นรถเมย์เมื่อเช้า

อยากรู้ว่าเอ๊ะเมื่อเช้านี้มันลำบากขึ้นกว่าเดิมไหม
เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันดีเดย์เริ่มต้นวันแรกเลย
ท่านต้องปรับเปลี่ยนวิถีใหม่กันหน่อยนะฮะ
ท่านอย่าบอกว่าโอ๊ยมันจะยุ่งยากมีเงื่อนไขต่าง
เวลาท่านขึ้นไปท่านสแกนได้
บนรถเมย์เขามีการจัดตั้งจุดสแกนอยู่หลายจุดเหมือนกัน
นี่ดูสิเขาติดอยู่ข้างหลังเบาะรถตรงหน้าต่างด้วย
คือหลายจุดบนรถเลยแต่ก็มีเสียงสะท้อนมานะ
ขณะวันนี้เริ่มใช้วันแรกบางคนบอกว่า
นอกจากฉันต้องหิ้วข้าวของแล้วมือนึงต้องโหนรถเมย์
แล้วต้องหยิบสมาร์ทโฟนมาสแกนอีก
แต่ยังดีกว่าขึ้นไปแล้วอออยู่จนจุดเดียวนะ
ที่จะสแกนนี้เขากระจายให้หลายจุด
แต่บางคนที่ยืนก็จะลำบากหน่อย
บางคนที่นั่งก็จะสแกนง่ายหน่อยนะฮะ
และอย่าลืมท่านสแกนตอนออกด้วย

จริงคืออย่างนี้นี่แหละค่ะ
จะขึ้นรถจะลงจากรถก็อย่าลืมสแกนทั้งขึ้นสแกนทั้งลงนะคะ

ก็มีประชาชนแสดงความคิดเห็นมากมายเลยค่ะ
หลังจากที่วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกเลย
มาติดอยู่ที่รถเมย์ขอสมกทุกคัน
ทีนี้ก็ขอความร่วมมือผู้ใช้บริการค่ะ

มีเพื่ออะไรก็มีเพื่อที่จะเก็บบันทึกข้อมูลเรื่องของการเดินทาง
แล้วสมมุตินะถ้าเกิดมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ไปใช้บริการบนรถเมย์มันก็จะรู้ใช่ไหมว่า
ไปใช้สายไหนวันไหนเวลาไหน
ทีนี้เนี่ยการสืบสวนโรคสำหรับคนที่ใช้บริการในรถเมคันเดียวกัน
ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้น
ทีนี้เราก็อยากรู้ความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหมือนกันนะ
คือเสียงสะท้อนมาเนี่ยนะคะจากวันนี้
ส่วนใหญ่บางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้โห

คนที่เขาไม่มีมือถือที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟน
ไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาจะขึ้นรถเมย์ได้ไหม
เออใช่ จะมีใบหรือว่าแบบฟอร์มให้เราเซ็นชื่อทำยังไงดี

เหมือนตอนเข้าร้านค้าเข้าห้างเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มมาให้กรอก
หรือต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานกระเป๋ารถเมย์อีก

พอมีแบบฟอร์มให้กรอกปุ๊บคุณนึกถึงสภาพตอน เช้าๆสิ เออ
ที่เวลาเร่งด่วนขึ้นไปแล้วก็ต้องรีบกรอก
แล้วอ้าวเดี๋ยวจะถึงจะเลยป้ายหรือเปล่า

ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารนะครับ
ถูกต้องบางคนบอกว่าข้าวของเยอะพรุงพลัง
เอาไหนจะโหนรถเมย์เอาจะต้องมาสแกนอีก
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุล้มบนรถเมย์จะทำยังไง
ทีนี้คือก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะ
ติดไปได้ไม่นานมันก็จะเก่า

ถ้าเกิดว่ามันผ่านไปแบบเป็นเดือนเป็นหลายเดือนแบบนี้
เรื่องนี้นะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถ
องค์การขนส่งมวลชนก็คือนายประยูนช่วยแก้ว
ก็เลยชี้แจงค่ะบอกว่ากรณีที่ผู้โดยสารไม่มีมือถือ
แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่ามันมีความเป็นไปได้น้อยมาก
คือไม่ถึงร้อยละสองของผู้โดยสารที่ใช้บริการรถเมย์เลย
แต่มันก็ยังมีใช่ไหม
สมมุติถ้าเกิดว่าผู้โดยสารคนนั้นไม่มีมือถือ
หรือว่าเป็นมือถือที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนจริงเนี่ย จะทำยังไงได้
แต่อันนี้ขอความร่วมมือนะคะให้ปฏิบัติตามความปลอดภัยอื่น
อย่างเช่นขึ้นปั๊บต้องมีหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เว้นระยะห่างทางสังคมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ซึ่งทางขอสมกจะไม่นำมาตรการให้ผู้โดยสาร
คือจะไม่เอามาตรการนี้ ให้ผู้โดยสารที่ไม่มีมือถือ
คือเขาบอกว่าไม่อยากให้ผู้โดยสารเดือดร้อน
แล้วก็บอกว่าคือบางทีเนี่ยนะคะ
การปฏิบัติมันเป็นไปได้ยากมันไม่สะดวกแน่นอน
แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้มาใช้กับรถเมย์เนี่ยบางคนจะลำบากขึ้น
อันนี้หมายถึงแบบถ้าเกิดต้องกรอกข้อมูลต้องอะไรแบบนี้
และอีกอย่างหนึ่งบางทีผู้โดยสารใช้บริการแค่ไม่กี่ป้าย
ก็จะลงแล้ว ซึ่งเรื่องนี้อยากให้เข้าใจนะคะ
ว่ามาตรการนี้นำมาใช้เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
ที่จะต้องเดินทางแล้วก็ยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเหมือนเมื่อก่อน
แต่ในสภาวะที่มันเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย
เราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนการใช้ชีวิตเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่เนี่ยนะคะ
ก็อาจจะทำให้ท่านนั้นต้องแบบว่า
เสียเวลาหรือยุ่งยากหน่อยแต่ท่านก็ต้องปรับตัวนะครับ